คุณผู้ชมจากพี่จอยคนขยันคนสู้ชีวิต
มาดูความน่ารักของลูกหลายบ้านกันหน่อยดีกว่านะ
ตอนนี้แหมลูกไม้เนี่ยลนตุ๊บใต้ต้นกันทั้งนั้นเลย
ตามรอยคุณพ่อคุณแม่เริ่มกันที่ความน่ารักของน้องมีย่ากันก่อนเลยค่ะ

แสบสนปนแบบว่าความฮามาตลอดเลย
ลูกสาวแม่มากกี้กับพ่อป๊อกพัศรกรนะ

ส่วนคุณพ่อก็แรปเปอร์ชื่อดังเนาะ
ลูกสาวคนนี้ก็เลยถอดแบบมาเต็มค่ะ
ดูจากที่ติดตามคุณพ่อมาโปรโมทเพลง

Sing a Song เพลงคุณพ่อร้องได้นะจ๊ะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพิ่มความปังกับอินเนอร์ในการโพสต์
ท้าสู้กล้องแบบคุณแม่ความเป็นนักแสดง

นี่อรพาสเจ้าป้อมเพชรค่ะ สาวน้อยคนนี้นะคะ ความสามารถครบเครื่องไม่แพ้คนไหนแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับทำอะไรนะคะร้องเล่น
เต้นลำโอ้โหได้หมดค่ะแถมยังสวมบทเป็นนักรีวิว
พูดแต้วอีกนะคะคล่องแคล่วมากค่ะ
หนูโนล่าก็ทำได้แบบสุดยอด
เรียกว่าเลือดดารามาเต็มตามแบบฉบับของคุณแม่
ไปดูคลิปการันตีกันหน่อยค่ะ
ปิดท้ายกันที่สาวน้อยสุดน่ารักวัยสามขวบแป๋วแหววเดมี่ค่ะ

หนูน้อยคนนี้ได้เลือดศิลปินมาแบบเต็มเลยพี่แจ๊ค
มีผลงานถ่ายโฆษณาถ่ายรายการ

หรือจะเป็นงานอีเวนต์ออกคู่คุณแม่ก็มีเหมือนกัน
และยังทำคอนเทนต์กับคุณพ่อคุณแม่อีกแบบว่าเพียบเลย

ล่าสุดนี่รับบทนางแบบถ่ายแฟชั่น

ส่วนเรื่องความแซ่บซ่าก็มีมาให้เห็นเป็นพัก

แก้วดูสิแกล้งคุณแม่ด้วยเหมือนกัน

ยิ้มตามไม่ได้เลยจริงนะคะ